ใครที่ชื่นชอบช้างก็ต้องไปปางช้างเหมือนกัน

ฟาดงวงฟาดงา
มันเป็นอาการที่ผู้หญิงเวลาควบคุมอารมณ์ไม่ได้จะมีอาการแบบนี้แหละ

หรือโดนช้างกระทืบอะไรเหยียบ

ที่ไม่ควรจะจดจำและนำมาเล่ากันบ่อย
เขาบอกแล้วอย่าเปรียบเทียบผู้หญิงกับช้าง

คือจะบอกอย่างนี้คุณชนะคุณใบตองคุณผู้ชมค่ะ
สัตว์บางชนิดเนี่ยมันก็จะมีสัญชาติยานหรือว่า
มีพฤติกรรมที่ไม่อยากจะให้เราไปยุ่ง

ใช่ หรือ ว่าถ้าจะจับแมว อ๋อเห รอ

ไม่มีไม่เกี่ยวเป็นสุภาษิตเฉย

แต่ว่าช้างน้อยตัวนี้ที่ปางช้างจังหวัดเชียงใหม่

ห่วงหางทำไมห่วงหางขนาดนั้นจ๊ะ

นี่ค่ะช้างตัวน้อยตัวนี้นะคะ
ชื่อว่าช้างพังวันดีอายุยี่สิบเก้าปีแล้ว
สังเกตที่หางของเขาดูสิคะ
เออคือช้างมันก็ต้องมีหาง
แล้วที่ปลายหางมันก็ต้องมีขนอยู่แล้ว
ช้างบางตัวก็ขนขนมันบางหน่อย
อาจจะแบบว่าปัดไกลไล่แมลงเยอะหน่อย
อายุมากแล้วขนร่วงได้อย่างนี้นะคะ
แต่เจ้าตัวเนี่ยขนเพียบเลย
ไว้ขนยาวมากอารมณ์เป็นช้างฮิปสเตอร์

แต่ช้างตัวนี้ไว้หนวดไว้คราวที่บริเวณหาง

แต่คือว่ามันห่วงเพราะว่าใครไปจับหางมันไม่ได้เลยคุณ
ผู้จัดการปางช้างจังหวัดเชียงใหม่นี่นะคะ
คือนางวาสนาทองสุกบอกเล่าให้ฟังว่าช้างวันดีหวงหางเป็นพิเศษ
ลักษณะมันก็เหมือนกับคนนะคะที่รักสวยรักงาม
อย่างเช่นคนที่แบบรักผมก็จะดูแลเส้นผม
ไม่อยากจะทำร้ายผมไม่อยากจะให้ใครมาจับ

รักสวยรักงามหวงขนที่หางตัวเองไม่ให้หลุดร่วง

สังเกตที่หางของพังวันดีกับช้างตัวอื่นเนี่ย

ช้างตัวอื่นนี่ขนจะร่อยรอแล้วขนจะบางดูตัวนู้นตัวไกลหน่อยเออ
กับช้างวันดีเนี่ยขนมันก็จะเยอะกว่าจะยาวกว่า
ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับคนที่จะไปเที่ยวปางช้างเชียงใหม่เหมือนกันนะ

โดนมันฟาดงวงฟาดงาอันนี้ไม่รู้ด้วย

ธรรมชาติของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันก็มีพฤติกรรมแตกต่างกันไป
ถ้าเราไปเจอสัตว์แปลกสัตว์ที่ไม่คุ้นเคยก็อย่าไปยุ่งกับมัน
หรือถ้าเป็นสัตว์ที่มีเจ้าของก็คุยกับเจ้าของเขานิดนึงว่าเล่นยังไง
เอาจริงแค่สุนัขตัวเล็กนะคุณนะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเจอสุนัขวิ่ง เข้าไป เล่นด้วย
ไม่ได้เราก็ต้องถามเจ้าของก่อนว่าน้องเขาห่วงส่วนไหนไหมในร่างกาย
เพราะว่าสุนัขหรือว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีความแบบชอบไม่ชอบอะไรที่แตกต่างกัน

ครับ คุณคุณไม่ชอบให้โดนอะไรบ้าง?
บางทีผมก็ไม่ชอบให้โดนผมเพราะว่าผมเส้นผมผมเป็นคนเซ็ตยาก

หยิกกับอะไร